ประเพณีฉุดสาวชาวเผ่ามงนะครับทำให้ปัจจุบันนี้เองนั้น
ผู้หญิงก็เริ่มออกมาส่งเสียงสะท้อนแล้วก็เรียกร้องสิทธิ์
ให้ยกเลิกวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษครับ
แต่เรื่องการฉุดนี่หนูไม่อยากให้มีอีกแล้วค่ะ
เสียงสะท้อนของส้มนามสมมุติชาวเขาเผ่ามุ้ง
ที่ไม่ต้องการให้มีค่านิยมการฉุดอีกต่อไป
หลังจากเธอตกเป็นเหยื่อของการฉุด
ก่อนที่จะถูกทำร้ายร่างกายจากผู้ชายต่างหมู่บ้าน
ที่อ้างว่ารักเธอสุดหัวใจ
เนื่องจากแม่ของเธอได้ไปรับตัวเธอกลับมา
ทำให้ผู้ชายคนดังกล่าวไม่พอใจ

ประสาทด้านขวาไม่สามารถรับรู้ได้

เช่นเดียวกับตาข้างขวาที่มองเห็นแบบเลือนราง
พร้อมกับมีน้ำตาไหลออกมาตลอดเวลา
รวมถึงใบหน้าที่มีลักษณะบิดเบี้ยว
ทำให้ส้มบ่นกับครอบครัวเสมอว่า
ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป
ส้มไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกของครอบครัวที่โดนฉุด
แต่ก่อนหน้านี้ยังมีแม่น้าสาวและน้องสาวคนรอง
ก็เคยโดนฉุดมาแล้วเช่นกัน
แต่โชคดีที่ทั้งหมดได้แต่งงานตามประเพณี

โดยเฉพาะกับผู้หญิงที่ไม่เต็มใจ

แล้วพอมาอาผมที่เป็นพี่สาวของแม่ก็โดนฉุดอีกทีนึง
พอมาน้องสาวคนโตผมก็โดนฉุด
พอน้องสาวคนเล็กคนนี้ก็โดนฉุดอีก
แล้วผมแบบผมรู้สึกว่าคนรอบตัวผมมันมาเจอแบบนี้
แล้วเรามองผมมองในมุมของผู้หญิงไปเนาะผมรู้สึกมันไม่ดีเนาะ
ผมอยากจะให้แบบยกเลิกไปเลยคือไม่ต้องมีแล้วการฉุด
รักก็ไม่ต้องฉุดไม่รักก็ยิ่งไม่ต้องฉุดใหญ่เลย
ถ้ารักกันมาคุยกับพ่อกับแม่ดีกว่าผมคิดแบบนี้ครับ
สุธินศักดิ์เจริญชัยกุลผู้ใหญ่บ้านห้วยน้ำขาวยอมรับว่า
ฉุดโดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่เต็มใจมาเป็นภรรยา
เป็นค่านิยมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
แต่เมื่อวิวัฒนาการเปลี่ยนไปและมีการศึกษามากขึ้น
ทำให้ค่านิยมเช่นนี้ลดน้อยลง
แต่ก็ยังคงหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ที่ธุรกันดาล
ส่วนโซนเหนือเนี่ยเรามันอาจจะมีหมู่บ้านที่ว่า
อาจจะอยู่นอกอาจจะมีบ้าง
แต่มันก็ก็ถือว่ายังยังเป็นความเชื่อของกลุ่มชนเผ่าอยู่

นอกจากนี้ชาวเขาเผ่ามงค์เห็นตรงกันว่า
ควรยกเลิกค่านิยมการฉุดไปอย่างถาวร

ทั้งผู้ชายและผู้หญิงชาวเขาเผ่ามุ้งต่างมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป